ไปต่อคุณผู้ชมไปเรื่องเหตุการณ์ประทึกกันหน่อยนะฮะ
มีช่างเข้าไปเดินสายสื่อสารแต่พลาดครับ
ถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตเข้าไป
ตกมาร่างกระแทกพื้นร่างไหม้ไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ดูสิฮะโอ้ต้องขออนุญาตทำภาพเป็นสีแบบเทา
คือร่างกายเขาแบบ คือมันไฟอะนะคะไฟช็อตน่ะ
หนังลอกหมดเลยเลือดเต็มไปหมดนะครับ
ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานนะฮะนี่ครับ
ตำรวจสพแสนผู้ด่ารับแจ้งว่ามีคนถูกไฟช็อตบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยต้องส่งกู้ภัยมาตำรวจไปตรวจสอบนะฮะ
เหตุการณ์มาอยู่ที่บริเวณหน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ
ถนนสิริโสธรครับที่ฉะเชิงเศร้า
ก็ไปพบคนนี้แหละฮะก็นายกฤษดาลอยมาอายุยี่สิบสามปี
นอนอยู่ที่พื้นร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส
ร่างกายมีแผลถูกไฟช็อตไหม้เกรียมผิวหนังรอกเต็มไปหมด
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ที่สำคัญนะขาซ้ายแขนซ้ายหักด้วยครับ
นี่ฮะยับเยินทีเดียวก็ต้องเร่งช่วยการประถมพยาบาล
ต้องล็อกตัวก่อนเพราะว่าเขาดิ้นมากเขาดิ้นมากนะฮะ

ถามเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่านายกิจสดาเป็นช่างรับเหมาเดินสายสัญญาณสื่อสาร
ตอนที่เกิดเหตุปีนบันไดขึ้นไป
เอาสายขึ้นไปเกี่ยวที่ตะขอบนเสา

มันเกิดไปอยู่ใกล้กับแนวอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูง
ถูกไฟช็อตจากข้างบนแล้วตัวเขากระเด็นตกลงมากระแทกพื้นข้างล่าง
บาดเจ็บสาหัสอาการน่าเป็นห่วงมากนะฮะ
ตอนนี้ร่างกายเขาไหม้เกรียม
บางจุดมีเส้นยึดแข็งต่างที่เป็นเส้นเอ็นเส้นอะไร

แล้วตามร่างกายเขาถูกไฟไหม้ไปเจ็ดสิบ
ตอนนี้แพทย์ยังดูอาการอย่างใกล้ชิดต้องบอกว่าคือเป็นตายเท่ากัน

ก็ขอให้อาการดีขึ้นได้มากที่สุดที่จะทำได้